ดูความเคลื่อนไหวการเมืองไทยในวันนี้กันหน่อย
หลากเรื่องหลายเหตุการณ์หลายพักการเมือง

วันนี้พักเพื่อไทยเปิดเวทีปราศัยที่ลานท่าน้ำนนท์ อืม

นี่คุณอิงแพทองทานชินวัฒน์

ที่บอกเดี๋ยวตอนนี้ใกล้คลอดแล้ว
อาจจะเดินทางไปร่วมเวทีปราศัยได้
ในช่วงของจังหวัดที่ใกล้ๆไม่ไกลมากนัก ค่ะ

นี่ถือว่าเป็นการเปิดเวทีปราศัยครั้งแรก
หลังมีพระราชกฤษฎิกายุบสภานะฮะ

วันนี้ทางแก่นำของพรรคเพื่อไทยปราศัยนะครับ

ถ้าเพื่อไทยได้เสียงน้อยกว่า สามร้อยสิบ เสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้
เพราะอีกฝั่งหนึ่งมีเสียงสวอยู่ในมืออยู่แล้ว
อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาต้องการเสียงอีกแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียง
จะเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาในการโหวตเลือกนายก

สิ่งเดียวที่จะทำให้เพื่อไทยสามารถตั้งรัฐบาลได้
คือต้องได้สามร้อยสิบเสียงขึ้นไปเท่านั้น
เพื่อไทยวันนี้ก็เน้นย้ำกับประชาชน ที่
นนทบุรี บอกพรรคเพื่อไทย อย่าให้ใครมาอ้าง
ว่าเพื่อไทยมีพักพี่พักน้องพักสาขาไม่มี
ขอบอกแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลือกเพื่อไทยพักเดียวทั้งสองใบ

เพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วชีวิตเราจะดีขึ้นยกมือ

ใครเชื่อว่าหนี้สินจะหมดไปเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาล

ผมว่าอย่างหนึ่งที่การยุบสภาเกิดขึ้นเนี่ย
เราดีใจคือ เราจะไม่ได้ยินเพลงนะผมร้องไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะ
เราจะทำทำสัญญาขออีกไม่นานนะครับ
ผมว่าแปดปีนี่มันนานพอหรือยังครับ

ยุบสภาไปแล้ววันซืน
ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาคม
คนโทรมาบอกผมเต็มไปหมดว่ายุบแล้วยุบแล้วผมบอกว่ารู้แล้ว
เขาก็บอกว่ารู้ว่ารู้แล้วแต่เขาดีใจ เก็บความสุขไว้ไม่ไหว ไอ้ที่มันบอกว่าจะ
คืนความสุขให้ประชาชนมาแปดปีไม่มีครับ มันเพิ่งคืนให้เมื่อ

ว่าตอนนี้ก็ท้องก็แปดเดือนแล้วนะฮะ นี่นะครับ ช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะเมื่อวานนี้นะครับคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะ หรือว่าโทนี่วูดซัมนะ ค่ะ
ถึงคำถามที่บอกว่ามีคนถามว่าอุ้งอิงจะเป็นนายกได้ไหม
คุณทักษิณในฐานะบิดาของคุณอุ้งอิ๊ง บอกว่าเป็นได้และเป็นได้ดีทีเดียวด้วย
แต่คงไปชี้นำลูกสาวไม่ได้ต้องตัดสินใจเอง คนเลย
แต่ก็ภูมิใจมากที่ตอนนี้ได้ทุ่มเทอย่างหนัก
แม้จะท้องแก่ใกล้คลอดขนาดนี้ยังทุ่มเท
ลักษณะที่ตัวคุณทักษิณเองก็ไม่มีนะฮะ
ก็เลยเชื่อ ว่า คุณอุ้งอิ๊ง จะทำได้ดีกว่า ตัว เองอย่าง แน่นอน เพราะฉะนั้นเขาจะ มีเอมพาธีสูง เขา ก็จะ ถนัด เรื่องนี้

ค่ะ ไปดูคุณอนุทินกันหน่อยหลังจากที่เมื่อวานนี้
มีภาพกอดนายกใช่ไหม
กอดเอวนายกนี่จังหวะที่ถูกถามว่าเอ้า
เห็นไปกินข้าวกับพลเอกประวิทย์แล้วความสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์ล่ะ

แต่วันนี้มีการขอนัดพบส่วนตัวอีกรอบนึงที่ไทยคู่ฟ้านะพี่อุ๋ย

ที่ห้องทำงานเอาพวงมาลัยใส่พานไปมอบให้นายก
โวยพรวันเกิดย้อนหลัง
วันเกิดย้อนหลังนายกซะหน่อย
เลื่อนสมณศักดิ์ให้ด้วยนะ
ไม่รู้ว่ามันมีนัยยะรุ่นมันมันยังไงหรือเปล่าไม่รู้นะ

ครับ จะเอาไปบูชาที่เครื่องบินที่คุณอนุทินขับด้วย แล้วก็บอกด้วยว่าเจอกับนายกวันนี้ก็ไม่ได้คุยเรื่องอื่นเลย เพราะว่านายกก็มีแขกมาพบเยอะมาก พอถามว่าคิดยังไงถ้านายกจะลงสมัครสสบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่งของรวมไทยสร้างชาติ คุณอนุทินก็บอกว่าจะลงอะไรมันก็สิทธิ์ของนายกผม อืม อืม
อยู่แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ส่วนเรื่องการจับคั่วการเมืองก็ต้องดูผลการเลือกตั้งก่อน
ว่าแต่ละพักได้จำนวนที่นั่งเท่าไหร่

ยืนยันว่าเราไม่เคยขัดแย้งกับใคร
และห่างไกลจากคำว่าเป็นศัตรูอีกเยอะเลย
ตกเที่ยงคุณอนุทินยกขบวน

มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ
ก็เป็นการไปกินข้าวร่วมกันครั้งที่สองแล้ว

ภาพขวานี่รอบแรกอาทิตย์ที่แล้ว

ภาพซ้ายนี่ภาพนี้คือเยอะหน่อยนะ

นั่งอยู่ข้างคุณอนุทิน ที่เหลือก็เป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ใช่ก็มีรายงานว่าเนื้อหาบทสนทนาส่วนใหญ่ก็คือการจับมือตั้งรัฐบาลนี่แหละ
ถึงขั้นนั่งกดคำนวณตัวเลขกันเลยนะว่าแต่ละพักจะได้กี่ที่นั่ง

เขาบอกพลังประชารัฐจะได้เจ็ดสิบที่นั่ง ภูมิใจไทยจะได้เจ็ดสิบที่นั่ง เหรอ
ถ้ารวมกันก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่นั่งนะ บวกกับชาติไทยพัฒนาและประชาธิปัตย์
เกิน สองร้อยสาม ที่นั่งจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน แล้วไม่ใช่เสียงข้างน้อยด้วยนะ อืม
เพราะเขามีเสียงสวด้วยส่วนหนึ่งเขาการันตีเลยนะ
แต่สอสอเนี่ยเขาได้สองร้อยสามที่นั่งแล้วเขามีเสียงสวด้วยไง
อันนั้นโหวตเลือกนายก คือถ้าโหวตเลือกนายกได้ก็จริง น้องบอกเขามีอะ
แต่ด้วยสองร้อยสามเสียงเนี่ยเป็นรัฐบาลไปเนี่ยไปโหวตกฎหมายอะไรในสภามันก็ไม่ผ่าน
แต่เขาบอกเขาไม่ใช่เสียงข้างน้อยไงพี่อุ๋ย

คือณขณะนี้ผมเชื่อว่าคุณอนุทินเนี่ย

โดยเฉพาะภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐเนี่ย

น่าจะหมายถึงว่าณขณะนี้จับมือกันแล้ว

มีในมือละสองร้อยสามจากการประเมินณขณะนี้

เพราะถ้าคุณไม่เกินสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย
ต่อให้คุณโหวตเลือกแล้วมีเสียงสวช่วยด้วยแล้วเป็นนายกได้เนี่ย

ใช่ไหมแต่ทีนี้คนก็บอกจับมือกันหลายพักขนาดนี้

คะแนนใครชนะก็เอาไปเลย

บรรดาว่าที่ผู้สมัครก็จะมี

การไปร้องเรียนยัง ผู้อำนวยการ
การเลือกตั้งกกตจังหวัดใน

ย้ำกันอีกครั้งนะฮะวันเลือกตั้ง

ครับ วันอาทิตย์นะ อ่าส่วนวัน สิบสี่ พฤษภาคม ค่ะ
รับสมัครสอสอแบบเขตเลือกตั้ง
เจ็ด เมษายน โดย สี่ถึงเจ็ด เมษายนคู่ขนาน ค่ะ
กันไปรับสมัครสอสอปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็

ครับว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยจะอยู่ในปาร์ตี้ลิส
ลำดับที่หนึ่ง เบอร์หนึ่งเลยนะคะ
คุณสันติพร้อมพัฒน์เนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะ ใช่

ชารัฐบอกว่าตอนนี้พักเตรียมความพร้อม

การสอบส่วนแล้วนะ
การบริหารพรรคคนอื่นๆ แต่ก็เชื่อนะ

ลำดับที่หนึ่งถึงยี่สิบเป็นลำดับที่
ปลอดภัย เลือกตั้งครั้งนี้สสเขตสี่ร้อยคนนะฮะบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนนะครับ วันนี้พรรค
ก้าวไกลเปิดตัวเจ็ดขุน
พลทีมเศรษฐกิจนะฮะ โดยดึงนัก

การมาร่วมตั้งเป้าวางราก
ฐานชีวิตคนไทยและสร้างกติ
กาที่เป็นธรรม พาธุรกิจไทยไป
ตลาดโลก นี่วันนี้เปิดตัวนะฮะ ค่ะ

ไกลเปิดตัวทีมเศรษฐกิจภายใต้
แนวคิดพลิกโฉมประเทศไทย
ไม่เหมือนเดิมนำเสนอใน
เจ็ดประเด็น วาระเปลี่ยนเศรษฐ
กิจไทยมีหลายอย่างเหลือเกิน ใช่
ค่ะ อ่า Made with Thailand อ่า
โอกาสเปิดตลาด เอส เอ็ม อี ทลายทุนผู
ขาดค่าครองชีพ อันล็อกเศรษฐ

ข้อมูลเป็นขุมทรัพย์หยุดแช่

รัฐนำเศรษฐกิจไทยก้าวหน้า ซึ่ง

มีการกระจายดอกผลการเติบโต
อย่างเป็นธรรมด้วย หรือที่เรียก
ว่า Inclusive growth อ่า เป้า

บุกตลาดโลกไปเชื่อมโยงกับโลกอนาคต นี่แหละค่ะถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีพรรคก้าวไกลเป็นไปเป็นรัฐบาลใช่ไหมคะเพราะว่าด้วยความที่เราเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่จะอยู่เบื้องหลังนะคะหรือว่าการที่จะ ต้องพยายามที่จะ
เกี้ยเสียกับกับกลุ่มกลุ่ม

เป็นจุดสำคัญเลยว่าถ้าถ้า
คิดว่าประเด็นพวกนั้นเนี่ยมันเป็น

แก้ไขกฎหมายต่างๆ เพื่อที่จะลด

ทำให้ ประชาชนสามารถ

มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าอยาก
ให้มันเป็นไปได้ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกล อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้

ไพรส์ด้วยพี่อุ๋ย ต้องรอดูว่าเป็น เหรอ
ใคร พรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้

ชาติรอชมเซอร์ไพรส์ อืม ส่วนพระ

ไทยรัฐนิวโชว์ท่านผู้ชมชมต่อนะฮะเปิดปาก

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท อ่า

ใคร เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกัน เหรอ โอ้